ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกาย

และหลังจากนั้นค่ะลากคุณยาย
ทิ้งไว้ที่พงหญ้าข้างทาง

ก็เลยกะจะอำพรางศพเนี่ยนะคะ

น่าจะเกี่ยวกับเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์ค่ะ

หนึ่ง นครราชศรีมาไปตรวจสอบ
เหตุหญิงถูกทำร้ายร่างกาย

คุณยายที่พงหญ้ารกร้าง
ข้างถนนเลียบนคร

นอนหงายหน้าจมกองเลือดอยู่ในพงหญ้ามีร่องรอยการถูกทำร้ายที่ใบหน้าตากับแก้มปูดบวมห่อเลือดที่หน้าผากมีรอยยุบด้วยเลือด
จมูกคาดว่าน่าจะมีเลือดข้างด้วย

ยังรู้สึกตัวดีก็บอกโทรศัพท์
บอกเบอร์โทรศัพท์ญาติเพื่อให้ติดต่อได้

เป็นบุตรบุญธรรมของผู้บาดเจ็บเป็นนามสมมุตินะคะ

อยู่บ้านในซอยห้าของหมู่บ้านมารวยสอง

ไปจุดที่ทิ้งขยะช่วงประมาณตี๒ตี๓

จุดนี้มันเป็นพื้นที่เปิดมีคนเข้าออกบ่อย

และไม่มีกล้องวงจรปิดนี่เป็นภาพจำลองเนี่ยนะคะ
ว่าถูกทำร้ายตอนช่วงดึกนี่แหละ
ตีสองตีสามนี่แหละของเมื่อวานนี้
สลบมาฟื้นรู้สึกตัวอีกที

คุณยายบอกว่าคุณยายจำได้นิดหน่อย

วันนั้นนะคะคุณยายไปที่บ้าน

กำลังจะเดินทางกลับมาจนกระทั่ง
โมงเช้าค่ะมีคนไปพบคุณยาย

ทีมข่าวลงพื้นที่เกิดเหตุพบว่า

แค่ประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง

เขาก็จะออกมาวิ่งรถรับจ้าง
คนในหมู่บ้านคุ้นเคยกันดีรวมถึงคุณยาย

จากชาวบ้านเล่าต่อกันว่าเห็นคนบาดเจ็บ
ลานออกมาจากป่าย่าข้างทาง

คนร้ายทิ้งจักรยานของคุณยายไว้ใกล้กับกองขยะนะคะ
แล้วก็ลากร่างของคุณยายไปไว้ในพงหญ้าอีกฝั่งถนน

ซึ่งคนร้ายคาดว่าคุณยายน่าจะเสียชีวิตไปแล้ว
แล้วก็บอกด้วยว่าคือคนที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันบอกว่า

ไม่เคยคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุมาก่อนเลย
น่าจะเป็นคนเมานอกพื้นที่ค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยมันไม่มีใครคาดคิดเพราะว่าแกโดนลากเข้าไป เก็บไว้ด้านหลังป่า ตอนมาเห็นกันก็ตอนหกโมงครึ่ง คนเริ่มสัญจรไปมาหลวงพี่พระก็มาบิณฑบาตถึงเห็น แล้วแกก็สลบไป ตอนแรกจุดเด็กน้อยคนที่เห็นคนแรก บอกว่าตายเพราะว่าเลือดเนี่ยเต็มหน้าเลย มันก็เป็นอะไรที่

ผมขอบอกตรงเลยว่าเป็นอะไรก็สะเทือนใจเหมือนกัน
ยังไงก็รบกวนตามตัวให้ได้ดีกว่า
แพทย์โรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะคะได้ตรวจร่องรอยบาดแผลของคุณยาย
พบลักษณะเหมือนกับถูกชกที่ใบหน้าและศีรษะ
อย่างแรงจนกระดูกหน้าร้าวเลย
นำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ต้องไปรักษาต่อที่
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาผ่าตัดกระดูกที่หน้าค่ะ
ขณะที่ตำรวจสพโพกลางรวบรวมหลักฐานแล้วแล้วก็รอให้ผู้บาดเจ็บ

เพื่อสอบถามรูปภัณฑ์สันธารเพื่อที่จะให้ตำรวจสเก็ตภาพอีกที
ขั้นตอนต่อไปก็คือติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
แต่ว่าเนี่ยค่ะเขาบอกว่าแถวนั้นมันมีกล้องวงจรปิดสิ